คุณผู้ชมมาดูคดีเจ๊แดงค่ะที่บึงการค่ะ
เจ้าของร้านขายของชำที่ถูกฆ่าปาดคอคอเกือบขาดเนี่ยนะคะ
แล้วที่บอกคุณผู้ชมไปว่ายังจับคนร้ายไม่ได้
ตำรวจเรียกคนที่น่าสงสัยไปสอบปากคำอยู่หลายสิบปาก
แล้วมันมีอยู่สองประเด็นที่พูดค้างไว้เมื่อวาน
ประเด็นแรกก็คือก่อนที่เจ๊แดงจะถูกฆ่าตาย
มีคนโทรศัพท์หาเจ๊แดงเรียกให้กลับบ้าน
พอกลับไปบ้านโดนฆ่าตายอันนี้ใครไม่รู้โทรหา
สองคือมีหนึ่งในคนที่น่าสงสัยที่ตำรวจจะเรียกมาสอบปากคำ
อยู่ดีหนีหายออกไปจากพื้นที่เลยหายไปเลย
หายไปทำไมถ้าเกิดตัวเองไม่เกี่ยวจะหายไปทำไม
ล่าสุดวันนี้ตำรวจบอกว่ามีคนต้องสงสัยที่ตำรวจเรียกตัวมาสอบปากคำ
แล้วตอนแรกไม่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้เจอตัวแล้ว
พอตามตัวได้เอ๊ะคนนี้มีรอยขวนตามตัวด้วย หรือฮะ
ไม่รู้รอยขวนนี้ได้มายังไง
นี่นะคะย้อนเรื่องนิดเดียวเจ๊แดงนะคะ
นางอนัญญาบุญปากดีอายุสี่สิบ
เจ้าของร้านขายของชำที่อำเภอเซกาบึงกาฬ
ถูกคนร้ายเอาของมีคมปาดคอคอเกือบขาด

แล้วก็นำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
คือเมื่อวานนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่สอบปากคำผู้ต้องสงสัยไปสิบสี่ปากได้
วันนี้สอบปากคำเพิ่มอีกห้าปาก
มีการเปิดคลิปจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้

อ้วนรีบเดินกึ่งเดินกึ่งวิ่ง

เหมือนกับกำลังออกมาจากบ้านเจ๊แดง

แล้วมันคือคืนเกิดเหตุพอดีเลยอะค่ะภาพ
เนี้ยค่ะ เงาดำดำนู้นเนี่ยนะ
เนี่ยแล้วมีชายคนนึงที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เรียกสอบปากคำเมื่อวาน
แล้วเขาไม่ยอมมาให้ปากคำแล้วหายไปจากหมู่บ้านเลยไงค่ะ

ผู้ชายคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเจ๊แดงหรือเปล่า
ล่าสุดวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาคสี่ เจอตัวชายคนนี้แล้วนะคะ

ควบคุมตัวได้แล้วเขาหนีไปอยู่ต่างอำเภอก็เลยนำตัวมาที่สพปงไฮ

ก็เลยเชื่อว่าผู้ชายคนนี้น่าจะช่วยคลี่คลายคดีได้ไม่เป็นคนก่อเหตุ

ทวมอ้วนเหมือนในคลิปวงจรปิดใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะแต่ยังไม่รู้ว่าเขาเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเจ๊แดงยังไง

ไม่รู้ขอใช้เป็นนามสมมุติก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
เรียกว่าในตายนะคะอายุสี่สิบค่ะ
เป็นชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านที่เจ๊แดงอยู่อะค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ในตายคนนี้
ก็เห็นมาที่ร้านเจ๊แดงบ่อย
แล้วเป็นหัวโจกผัวพันกับสิ่งผิดกฎหมาย
แล้วก็มักจะให้เจ๊แดงช่วยเติมเงินเข้าโทรศัพท์มือถือ
แต่จ่ายเงินให้เจ๊แดงทีหลัง

แล้วในตายนามสมมุติคนนี้มันแปลกค่ะ

ที่แขนก็มีรอยขวนค่ะ
แต่ในตายเขาปฏิเสธเขาบอกเขาไม่เกี่ยวเลย
เขาไม่รู้เรื่องกับการเสียชีวิตของเจ๊แดงเลย
แต่ตำรวจยังไม่เชื่อเพราะพฤติกรรมมันพิรุธหลายอย่างมาก
ก็ขอควบคุมตัวเอาไว้สอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มนะคะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะมีข่าวว่าเจ๊แดง
เหตุการณ์ที่ถูกฆ่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาว
เจ๊แดงเลิกกับสามีแต่ยังไม่ได้หย่ากัน
แล้วก็ไปมีเรื่องผัวพันคบหากับตำรวจนายหนึ่ง
ประเด็นตรงนี้ทีมข่าวของเราหาข้อมูลเพิ่ม
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคนใกล้ชิดกับตำรวจนายดังกล่าว
เขาเล่าให้ฟังว่าเจ๊แดงแยกกันอยู่กับสามีมาสิบกว่าปีแล้ว
สามีไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ไปมีภรรยาใหม่
ก็เนี่ยค่ะนานถึงจะกลับมาหาเจ๊แดงสักที
แล้วนัดจะหย่ากันตามกฎหมายเดือนสิงหาคมปีนี้นั่นแหละ
ยอมรับว่าตำรวจนายนี้ เทียวไปเทียวมามาหาเจ๊แดงบ่อย
ในช่วงสองสามเดือนนี้นะคะก่อนที่เจ๊แดงจะถูกฆ่าตาย
วันเกิดเหตุพอรู้ว่าเจ๊แดงถูกฆ่าตายเขาก็มาดูในที่เกิดเหตุ
แล้วเขาก็ร้องไห้อย่างหนักเลยคืนเกิดเหตุตำรวจนายนี้ เข้าเวรอยู่ค่ะ
เขามีพยานหลักฐานว่าเขาเข้าเวรอยู่ก็เลยถูกตัดออกไปจากคนที่น่าสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเจ๊แดง
ทีนี้มันมีอีกประเด็นนึงเรื่องหนี้สินค่าหวยที่เจ๊แดงรับแทงหวย
ประเด็นนี้ทีมข่าวของเราก็พยายามหาข้อมูลอีกนั่นแหละ คือเหมือนเรื่องมันค่อนข้างจะอ่อนนะคะ
ประเด็นหนี้สินค่าหวยอะค่ะลูกหนี้แต่ละคนติดค้างหนี้กับพันสองพันมันก็ไม่ได้เยอะถึงขั้นที่จะฆ่าล้างหนี้นะคะ มันก็ บ่น่าสิเกี่ยวข้องกันว่าสิจ้างวานมาฆ่าเพราะว่าแกอยู่นี่แกก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเลยล่ะ ที่สิค้าขายแล้วก็ตอนเช้านี่แกก็พาอันแม่เฒ่า แม่ย่า
ลูกของเจ๊แดงบอกกับทีมข่าวว่าทางครอบครัวตัดสินใจจะไม่เผาศพแม่จนกว่าจะจับคนร้ายตัวจริงได้เพราะกลัวว่าคดีจะเงียบค่ะ
และไม่คิดว่าเป็นเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์เพราะไปตรวจสอบทรัพย์สินอย่างละเอียด
ก็ไปเจอสร้อยคอทองคำไปเจอแหวนของแม่แล้วนะคะที่บอกว่าหายไปในตอนแรกอะค่ะสุดท้ายเจออยู่ในกระเป๋าส่วนตัวอีกใบหนึ่ง
ตอนนี้ของที่หายไปก็มีแค่กระเป๋าคาดเอวมีเงินสดอยู่ไม่เท่าไหร่แล้วก็โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องค่ะ
คือลูกเนี่ยบอกว่าเชื่อว่าคนที่มาฆ่าแม่ต้องเป็นคนใกล้ชิดอาจจะเป็นลูกค้าที่มาซื้อของบ่อย
แม่เองก็เป็นคนระวังตัวต้องคนสนิทเท่านั้นถึงจะเข้าออกบ้านได้หลังจากปิดร้าน
ไม่แน่ใจว่าเป็นการทะเลาะกันเข้าใจผิดแล้วก็ฆ่าแม่อย่างโหดเยี่ยมด้วยความโกรธแค้นหรือเปล่า
เห็นว่าเราเริ่มที่จะมีการตั้งข้อสังเกตเรื่องประเด็นใช่ไหมคะว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องชิงทรัพย์
ใช่ค่ะมันหนูว่าไม่ใช่เรื่องสิ่งชับแต่เป็นเรื่อง แบบอยากเอาชีวิตแม่หนูไปมากกว่า
เบี่ยงเบนประเด็นเป็นชิงทรัพย์อย่างเงี้ยหรือว่าหยิบติดมือไป
เพราะว่าสินทรัพย์อะไรน่ะอยู่ครบหมด
แต่ว่าเหมือนแบบมันมีข้อมูลอะไรสักอย่างอยู่ในโทรศัพท์แม่
อยู่ในโทรศัพท์แม่โทรศัพท์น่ะของแม่หาย
ตรงที่แม่นอนทุกวันนะคะแบบ หนูแบบ หนูไม่แบบ มันแบบ หน้าหนูจะกลับมานะแม่แบบ
หนูไม่รู้หนูเหลือใจตัวเองมากกว่าค่ะ
ถ้ากลับมานั้นก็ได้อยู่เป็นเพื่อน

อาจจะได้ช่วยแม่ก็ได้แบบนี้อาจจะแบบ หนูเดินลงมาจากบันไดแล้วเห็นแม่แบบนี้แบบยังหายใจอยู่หนูก็ยังจะได้ช่วยอะค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะย้อนไปที่ในตายนามสมมุติวัยสี่สิบปีที่เป็นผู้ต้องสงสัยและตำรวจยังควบคุมตัวไว้เพื่อสอบปากคำอะค่ะ ครับ
วิ่งอะพี่อุ๋ยเนี่ยภาพเนี้ยเนี่ยเขาบอกเนี่ย
ผมใช่ผมเนี่ยแหละนี่ค่ะ แต่ถามว่าอ้าวแล้วไปเดินอยู่ตรงนั้นทำไมอะช่วงเกิดเหตุไปเดินอยู่ทำไม เขาไม่บอก ไม่ยอม ครับ ไปทำอะไร ไม่ยอมบอกเหรอ
พี่อุ๋ยว่าไปเดินอยู่กึ่งเดินกึ่งวิ่งอยู่ตรงนั้นช่วงแบบจังหวะแบบเวลาเกิดเหตุอะ
แล้วไม่ให้การอะไรเพิ่มยอมรับแค่ว่าคือคนในภาพจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจสพปงไฮนำหลักฐานสองกล่องนะคะ
ไหนจะเสื้อผ้าอุปกรณ์อะไรต่างเนี่ยแบบหลักฐานสองกล่องเลย
ส่งไปพิสูจน์หลักฐานให้ตรวจสอบ
คือในตายเนี่ยมีรอยขีดขวนตามร่างกายหลายจุด
แต่ยังปฏิเสธว่าไม่ใช่คนฆ่าเจ๊แดง
รับแค่ว่าคือคนในภาพจากกล้องวงจรปิด
มีรายงานว่าตำรวจ นำตัวในเบ้า เป็นนามสมมุติเหมือนกัน
เป็นลูกน้องคนสนิทของในตายอีกที

เพราะเชื่อว่าทรัพย์สินของเจ๊แดงอยู่กับในเบ้าบางส่วน
ส่วนตำรวจก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรา
ตำรวจที่บอกคบหากับเจ๊แดงไปมาหาสู่บ่อยตำรวจนายเนี้ย ขออนุญาตเซ็นเซอร์หน้า
เขาขอให้ข้อมูลเขาบอกว่าเขาคบกับเจ๊แดงจริง
แต่ที่บอกว่าเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นเรื่องชู้สาวอะไรแบบนี้

มีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพักว่าวันนั้นเขาเข้าเวร
ไม่ได้ทะเลาะกับเจ๊แดงด้วยเขาแค่ไปมาหาสู่คบหากับเจ๊แดง
ดังนั้นตอนนี้ ผู้ต้องสงสัยก็มีในตายใช่ไหมคะ
แล้วก็ในเบ้าลูกน้องในตายใช่ไหมคะ
แต่ว่าตำรวจนายนี้ที่บอกคบหากับเจ๊แดง ครับ

เขาบอกว่ารู้จักกันก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยรู้จักกัน
เขาเป็นตำรวจในพื้นที่ก็ต้องรู้จักชาวบ้านในพื้นที่

ผมผมพร้อมบริสุทธิ์ครับผม

เกิดเหตุพี่ดาบอยู่ไหนครับพี่ ผมผมนอนอยู่ที่โรงพักครับ
อยู่ที่โรงพักครับยืนยันได้ใช่ไหมครับพี่ยืนยันได้ครับผม.
ครับ แล้วพี่คุยกับเจ๊ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับพี่ ผมบริสุทธิ์ใจครับผม อ๋อไอ้

ไม่ได้หนักใจครับผมไม่ได้หนักใจครับผม
ผมบริสุทธิ์ใจผมผมพร้อมใจยืนยันอยู่แล้วครับผม
พี่มีความสัมพันธ์อะไรกับเจ๊แดงไหมครับ ก็
ก็มีครับก็มีอยู่ก็มีครับผม

ครับผมผมยืนยันว่าผมผมอยู่ที่โรงพักครับ
มีพยานไหมคะ อืม
ยานก็คือกล้องวงจรปิดครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดเลยครับ

คุณผู้ชมอีกนิดนึงค่ะดูต่ออีกหน่อยค่ะ

ดาบตำรวจโจ้นามสมมุตินายเนี้ย
มันก็มีสิ่งที่น่าสงสัยอยู่อีกนิดนึงอะพี่อุ๋ย
ต่อให้เขาบอกว่าเขามีภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าเขาเข้าเวรอยู่ตอนช่วงเวลาที่เจ๊แดงถูกฆ่าใช่ไหม

เป็นผู้หญิง ผมก็ต้อง พูดกับเขาอย่างเงี้ย ผมว่า แต่ มัน มีข้อน่าสงสัยเรื่องไทม์ไลน์นิดนึงอะค่ะ

คือมีรายงานว่าชุดสืบสวนคลี่คลายคดีไปตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดโรงพักโป่งหาย
ช่วงสิบแปดนาฬิกาดาบตำรวจโจ้อยู่โรงพักจริง ครับ
สองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีลงไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นหนึ่ง
จากนั้นก็เดินขึ้นห้องสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาทีค่ะ
ดาบตำรวจโจ้เป็นคนรับแจ้งเหตุฆาตกรรมจากหนึ่งเก้าหนึ่ง
เพราะเข้าเวรห้องวิทยุ
แต่พิรุษคือ ช่วงเวลาอื่น ไม่มีภาพของดาบตำรวจโจ้อยู่ในกล้องวงจรปิดเลย
ถึงตีสี่สี่สิบสาม ค่ะ

เขาบอกเขาไม่เกี่ยวนะคะเขายังคงปฏิเสธทุกอย่าง
ตำรวจก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาน่าต้องสงสัยหรืออะไรนะ
ก็อาจจะท้องเสียหรือว่าอาจจะไปอยู่ตรงห้องไหน
ห้องนึงซึ่งกล้องวงจรปิดตรงห้องวิทยุตรงนั้นมันอาจจะมองไม่เห็นก็ได้
ค่ะตอนนี้ตำรวจที่ให้ข้อมูลมาก็คือมีแค่ในตายกับในเบ้านาม
สองคนนะคะที่ถูกสอบปากคำแล้วเป็นคนที่น่าสงสัยในเหตุการณ์นี้
แต่ว่าช่วงเจ๊แดงก็ประมาณตีสองตีสามประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ มันมีเส้นผมอะค่ะ ครับ
เจอเส้นผมในมือของเจ๊แดงอืมอ่าเส้นผมอันนี้จะสำคัญว่ามันจะไปตรงกับใครครับ
ส่วนแผลที่คอของเจ๊แดงเนี่ยค่ะเหมือนคนร้ายจงใจฆ่าเลยอะจงใจ ปาดคอเพราะไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้อย่างอื่น อืม
มีรอยเท้าสามรอย หนึ่งรอยเป็นของพ่อ สองรอยคาดว่าเป็นของคนร้ายค่ะ ครับ อืม
นี่ อ่า นี่นี่เดี๋ยวตามต่อนะคะ อ้าวเส้นผมรอยเท้า อันนี้เดี๋ยวรอค่ะ รอดูว่าเป็นของใครค่ะ อืม
นี่ตำรวจยังกันพื้นที่ไว้เลยนะฮะใช่ไหม ตอนที่เราสัมภาษณ์ลูกผู้ตายอะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นเนี่ยมันจะเปรียบเทียบกับเรื่องของตัวผู้ต้องสงสัยได้หมดเลย
มันจะเป็นหลักฐานสำคัญค่ะ